คุณผู้ชมคะขยิบมาดูต่อกันที่พระเอกขาวโอโมสุดหล่อคนนี้กันบ้างดีกว่าเจมมา

เจมมาเนี่ยเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยอุ้ยอย่างกับโตในกองถ่าย ไม่ได้ออกมาอัปเดตข่าวคราวให้แฟนๆได้หายคิดถึงกันเลยค่ะพอจบจากละครเรื่องเพราะรักหนุ่มเจมส์ก็จะลุยต่อ

เรื่องใหม่เลยชื่อว่าน่านฟ้าชลาลัยฟังแล้วอลังการไหมเล่นคู่กับน้องนิชาค่ะรับรองว่าเรื่องนี้เจมมาบอกว่าฟินแน่ๆพี่เอ้ย
ส่วนเรื่องที่แฟนจับคู่จิ้นกันกับน้องพายระมิดา
นางเอกละครที่กำลังมีผลงานด้วยกันตอนนี้ค่ะ

แต่ตอนนี้ใช้สถานภาพพี่น้องกันต่อไปดีที่สุดอยู่แล้ว

การันตีด้วยว่าต่อให้ทำงานหนักแค่ไหน
เรียกได้ว่าตัวจริงเจมมานั้นหล่อมาก

เขาเรียกว่าเชียร์จากตัวละครมาถึงชีวิตจริงด้วยอะไรเงี้ย

เป็นพี่น้องที่ดีแล้วก็สนิทกันครับผม
ก็คือกล้ามขาวลาวหิมะนะคะ
ก็ยังขาวเหมือนเดิมครับผมยังขาวเหมือนเดิม

อุ๊ยละมุนไปหมดเลย

อะไรเป็นอะไร
รูปร่างเขาดีไงเขาต้องไปโฟกัสที่รูปร่างบ้าง

ตัดเข้ามากำลังเพลินกำลังเพลินเขาน่า